สำหรับการระบาดของโควิดระลอกนี้เนี่ยนะคะ

ทับหน้าต้องปกป้องเขาให้ได้นานที่สุด
แล้วก็คือเขาต้องปลอดภัยมากที่สุด

ไปเที่ยวสถานบันเทิงย่านทองหล่อแล้วเอาเชื้อจากกรุงเทพไปให้คนที่ทำงานในโรงพยาบาลศูนย์อุดรธานี
เพราะตัวเองติดเชื้อพี่เบิร์ตก๊อฟแล้วกลายเป็นว่าตอนนี้มีผู้สัมผัสเสี่ยงสูงเนี่ยสิบเจ็ดคน
ผู้สัมผัสเสียงกลางและต่ำอีกเกือบร้อยคนโอ้โหกลายเป็นว่าทำให้ทับหน้ากำลังลดลงทันทีเลย

ใช่คือตอนนี้วิธีการบริหารจัดการในห้องผ่าตัดคือเคสที่ไม่ฉุกเฉินเร่งด่วนต้องเลื่อนออกไปก่อน
ส่วนเคสที่เป็นอุบัติเหตุเร่งด่วนฉุกเฉินก็ต้องทำงานกันไปนะคะ
เจ้าหน้าที่บุคลากรทางการแพทย์บางส่วนถึงขั้นต้องกักตัวเลยแล้วก็ไปทำงานไม่ได้
เห็นไหมกลายเป็นว่าไปลดทอนกำลังทับหน้าของเราอะค่ะ
เปิดเผยบอกว่าบุคลากรทางการแพทย์ของโรงพยาบาลในส่วนของห้องผ่าตัดต้องมีการกักตัว หนึ่งร้อย คน
แล้วในหนึ่งร้อยคนเนี่ยสิบเจ็ดคนเป็นผู้สัมผัสเสี่ยงสูง
ที่เหลือเป็นเสี่ยงกลางแล้วก็เสี่ยงต่ำ
เนื่องจากว่ามีบุคลากรของโรงพยาบาลไปติดเชื้อ
มาจากสถานบันเทิงในจังหวัดอุดรธานีค่ะไปติดเชื้อมานะคะ
แล้วก็ทำให้ห้องผ่าตัดทำงานได้ไม่เต็มที่
จำเป็นต้องลดงานบางส่วนลงค่ะ
เช่นการผ่าตัดที่ไม่เร่งด่วนเลื่อนไปจนถึงสิ้นเดือนเมษายน
แล้วก็เลื่อนผ่าตัดผู้ป่วยมะเร็งไป๑สัปดาห์
ส่วนการผ่าตัดเร่งด่วนเช่นอุบัติเหตุ

บุคลากรทางการแพทย์ที่มีความเสี่ยงและไม่สามารถกักตัวที่บ้านได้
จะถูกส่งไปกักตัวที่ ฮอสพิเทล ก็คือโรงแรม วีทรา อ่านี่
นะคะจนกว่าจะปลอดเชื้อแล้วก็กลับมาปฏิบัติหน้าที่ได้ตามปกติค่ะ
ขณะที่โรงพยาบาลศูนย์อุดรธานีนะคะมีการเตรียมรองรับ
ผู้ป่วยโรคโควิดสิบเก้าไว้๑๒๕เตียง
ตอนนี้รับผู้ติดเชื้อมาแล้วหนึ่งร้อยกับสองคนใกล้จะเต็มแล้วนะคะ ครับ
หากอาการดีขึ้นกลุ่มคนเหล่านี้ก็จะสามารถถูกส่งต่อไป
ที่โรงพยาบาลชุมชนที่อำเภอต่างซึ่งมีเตียงรองรับอีกสามร้อยเตียง
ทั้งนี้ค่ะเฉพาะจังหวัดอุดรธานีเมื่อวานนี้นะคะ
มีผู้ติดเชื้อเพิ่มอีกยี่สิบสี่ราย
เป็นการติดเชื้อในครอบครัวสถานที่ทำงาน
เกี่ยวข้องกับสถานบันเทิงที่กรุงเทพ
แล้วก็สถานบันเทิงในจังหวัดอุดรธานีขออภัยนะฮะ

บุคลากรทางการแพทย์ไปรับเชื้อมาจากสถานบันเทิงย่านทองหล่อ
ไม่ใช่นะคะเป็นการรับเชื้อจากสถานบันเทิง
ในจังหวัดอุดรธานีนั่นเอง
แล้วคราวนี้สสจของจังหวัดจะว่ายังไง
สบคจะว่ายังไงเพราะก่อนหน้านี้กำชับแล้วว่า

คือท่านต้องไม่ไปในพื้นที่ที่เสี่ยงสัมผัสสูง
โดยเฉพาะผับบาร์ต่างถูกไหมคะ
แต่นี่กลายเป็นว่าบุคลากรทางการแพทย์ของ
ห้องผ่าตัดโรงพยาบาลศูนย์อุดรธานี
ไปรับเชื้อจากสถานบันเทิงในจังหวัดของท่านเอง
ปิดซะก่อนดีไหมล่ะสถานบันเทิงเนี่ย